ส่วนเรื่องนี้นี่โอ้โหพอฟังเรื่องแล้วก็รู้สึกหดหู่นะคะ
เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวพ่อแท้ข่มขืนลูกสาว
ทำต่อเนื่องมาเก้าปีจนลูกคิดว่าอยากจะฆ่าตัวตายเลยค่ะ
คุณเห็นไหมอันนี้เป็นผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดนะคะ
บอกว่าพ่อข่มขืนลูกมาเก้าปีตั้งแต่อายุเจ็ดถึงสิบหกปี
แม่ตายพี่สาวรู้เรื่องอ้าวบอกว่าอย่าเอาเรื่องพ่อเลย
ถูกพ่อข่มขืนดีกว่าถูกคนอื่นข่มขืนพูดอย่างนี้ไปอีก
แล้วเห็นแบบนี้เราก็รู้สึกหดหูนะคะ โอ้โห
นี่เขาแจ้งเรื่องไว้เลยแบบนี้แล้วบอกว่าเดี๋ยวเจอกันที่สถานีตำรวจนะ
ใช่ค่ะซึ่งน้องผู้เสียหายเนี่ยเราขอเรียกน้องเอละกันนะคะ
น้องเอก็ไปแจ้งความกับตำรวจที่สพนขามที่ชนบุรี
จะให้ดำเนินคดีกับพ่อในข้อหาข่มขืน
พ่อเนี่ยอายุห้าสิบสี่ปีค่ะข่มขืนหนูมาตั้งแต่หนูเจ็ดขวบ
จนตอนนี้หนูอายุสิบหกแล้วเพื่อนบ้านเนี่ยเขาเล่าให้ฟังนะว่า
สังเกตเห็นว่าเอ๊ะทำไมน้องเอเนี่ยดูแบบซึมไม่ค่อยเล่นกับใคร
ทั้งที่เด็กวัยนี้คือเข้าสู่วัยรุ่นถูกไหมคะ
ก็น่าจะแบบว่าเออไปคุยกับผู้คนแต่เห็นน้องชอบมานั่งร้องไห้อยู่ริมถนน
เหมือนกับเด็กเก็บกฎเลยทีนี้เพื่อนบ้านก็เลยไปถาม
น้องเอเนี่ยยอมเล่าให้ฟังบอกว่าพ่อกับแม่หนูนอนแยกห้องกัน
แล้วพ่อพาหนูไปนอนด้วยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะตอนนั้นหนูอยู่ป๒
พ่อก็เริ่มข่มขืนหนูตั้งแต่ตอนนั้นแล้วพ่อบอกว่าห้ามหนูบอกใคร
คิดดูสิน้องเอต้องเจอกับเหตุการณ์แบบนี้ต่อเนื่องมาค่ะ
จนมาจบป หก นะพ่อหวงหนักเลยหึงหนักไม่ต้องไปลงไปเรียนหนังสือมาละ
อยู่แต่บ้านนี่แหละมาเป็นเมียพ่ออีกคนนึงละกัน
โอ้โห แล้วคุณคิดดูสิตอนนั้นน่ะคือแม่น้องยังมีชีวิตอยู่ด้วยนะคะ
ทุบตีน้องตลอดเลยพ่อกลัวนะคือหมายถึงพ่อทุบตีตลอดนะ
แล้วพ่อก็กลัวว่าน้องอาจจะไปมีแฟนน้องเครียดมากค่ะ
บอกว่าอยากจะผูกคอตายให้มันตายไปเลยไม่ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้
แต่แม่มาช่วยน้องเอาไว้ได้ทันทีนี้ค่ะพอมาน้องอายุสิบสี่น่ะ
สองปีที่แล้วแม่น้องตายน้องบอกว่าหนักเลยทีนี้
ข่มขืนเกือบทุกวันหนูไม่ยอมพ่อก็ตีค่ะ
บางครั้งพ่อก็ไม่ให้ตังค์ไปซื้อข้าวกินอะแล้วทุกวันเนี่ยพ่อให้ตังค์น้องอะ
วันละยี่สิบบาทเท่านั้นเองน้องบอกว่าหูยพอโดนพ่อทำร้ายแบบนี้
หนูก็ต้องมาดื่มน้ำเปล่าแล้วที่หนูวิ่งไปร้องไห้อยู่ริมถนน
อยากให้รถชนตายน้องพูดแบบนี้ค่ะ ปรึกษากับพี่ชายแล้วนะ
พี่ชายแท้วัยสิบแปดปีแต่พี่ก็ไม่ยอมไปแจ้งความ
พี่ก็กลัวพ่อเหมือนกันไงทีนี้ก็เลยไปบอกทางลูกสาวของป้าที่เป็นฝั่งพ่อเนี่ย
ปรากฏว่าก็เนี่ยโดนบอกว่าพ่อข่มขืนยังดีกว่าคนอื่นข่มขืนนะ
พ่อเป็นผู้มีพระคุณโอ้โหพอฟังแบบนี้น้องหดหูเหลือเกิน
ถามว่าทำยังไงล่าสุดหัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวที่ชนบุรีพาน้อง
เข้ารับการคุ้มครองตามพรบคุ้มครองเด็กแล้วนะคะแล้วทางผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด
อย่างคุณเอกพบเนี่ยเดี๋ยวจะประสานเลยเลขารัฐมนตรียุติธรรม
จะหาทางเยียวยาดูแลน้องเอต่อไปด้วยนะ เออนะฮะก็ทางคุณเอกภพบอกว่า
โอ้โหต้องโดนทั้งพ่อและโดนทั้งพี่ จะเอาผิดทั้งพ่อและพี่เลยนะฮะ
ของครอบครัวนี้นะครับ เออแล้วเขาบอกว่าอะไรนะบางครั้งอะไรนะ
การกรรมมันก็มาในมาตอบแทนมันช้าเกินไปอะ เออนะฮะ
ต้องติดตามความคืบหน้าคดีนี้ต่อไปนะครับ